หมอฤทธิ์ผ่านไปแล้วหมอฤทธิ์สี่จุดศูนย์
หนุ่มคนนี้เขาก็บอกเหมือนกันนี่ก็ทำงานเหมือนเป็นหนี้
ทำงานเหมือนจะต้องรีบใช้หนี้ยังไงก็ไม่รู้
หนุ่มชินชินวุฒิไม่ใช่ดิฉันนะที่พูด
คุณรู้ไหมว่าชินชินวุฒิเนี่ยเขาจะมีนัดขึ้นชกกับเพื่อนซีอย่างฮั่นอิสริยะ

น่ะสิจากสายแดนซ์ทั้งคู่เนี่ยจะมาเป็นนักมวยแล้วนะคะ
นี่เขาไม่ได้บัฟนะแต่เขาบอกว่าก็คาดว่าตัวเองจะชนะแน่นอน

เพราะว่าพี่ฮันแน่เนี่ยตอนนี้อ่อนซ้อมไปหน่อย
มัวแต่ไป in love กับสาวจียอนอยู่หรือเปล่า

แต่ว่าช่วงนี้ก็พยายามเพิ่มน้ำหนัก

บางทีคนเรามันแบบเออมันไปหมกมุ่นเรื่องนั้นแล้วมันก็ลืมไง

คิดว่าแบบตัวเล็กชนะง่ายอะไรอย่างนี้

โอ้โหนี่ไม่ได้แบบบัฟนะ

แต่ว่าชิลก็อาจจะแบบประมาทผมไปหน่อย
เดี๋ยวรอลุ้นกันคู่นี้น่าจะมันน่าดู

เดี๋ยวถ้าเจอเนี่ยขอสัมภาษณ์หน่อยละกัน
อย่าอ่อนซ้อมนะจ๊ะบอกเลย เออนะคะช่วง